คนร้ายเนี่ยมากันสองคนแล้วก็รัวกระสุน

และอีกรายหนึ่งหนีรอดไปได้นี่

อยู่ที่ตำบลบ้านแถวที่เสนา

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปในบ้านเนี่ยไปเจอร่องรอยเป็นกระสุนปืนหลายจุดเลย
แล้วก็มีหมาเป็นสุนัขพันธ์ไทยโดนลูกหลงด้วยนะ
โดนยิงเฉียวขาหลังหมาก็เจ็บเหมือนกัน
จากการตรวจสอบที่บ้านนะคะพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่ที่พื้นสามปลอก
แล้วก็ที่นอกประตูรั้วบ้านเนี่ยเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมอีกหนึ่งปลอก
ก็เป็นของผู้ก่อเหตุส่วนนี้คือหมาตัวที่โดนกระสุนยิงเฉียว
ขาซ้ายด้านหลังมันก็เจ็บเหมือนกัน
ทีนี้พอไปถามนายฟีรอสกิจประสบอายุ สามสิบสาม ปี
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขานั่งกินเบียร์กับน้องชายอยู่หน้าบ้าน
ได้ยินเสียงดังมาเหมือนปืนแบบปั้งสี่ห้านัด
น้องสังเกตเห็นเลยว่ามีคนสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดริมถนนหน้าบ้าน
แล้วยิงเข้ามาเฉียวหัวตัวเขาเนี่ยแค่นิดเดียวเองทะลุเข้าไปในบ้าน
ทีนี้เนี่ยก็เลยวิ่งไปหยิบปืนออกมายิงสวนไปสี่ห้านัด
ตอนนั้นน่ะยิงไปไม่ได้ตั้งใจว่าจะยิงให้โดนใครหรอกนะ
แต่มารู้ว่าอ้าวหนึ่งในสองของผู้ก่อเหตุเนี่ยโดนกระสุนปืนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส

ล้มอยู่ล้มอยู่ตรงลานดินห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปสัก หนึ่งกิโลเมตร
แล้วตอนไปตรวจสอบนี่คุณผู้ชมดูนะเห็นไหมนะมอเตอร์ไซค์ที่ล้มอยู่
ไปดูที่รถน่ะมีคราบเลือดติดอยู่มีกองเลือดอยู่ที่พื้นดิน
แล้วก็เจอหัวกระสุนปืนขนาดจุดสองสองตกอยู่ตรงนั้นสี่นัด
ก็คิดว่าเนี่ยค่ะหัวกระสุนเหล่านี้คงจะเป็นของคนร้าย
ส่วนคนเจ็บเนี่ยคือนายสุรวุฒิตระกูลเหล็กอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ
เขาโดนยิงสวนอาการสาหัสก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเสนาไปแล้ว
แล้วถามว่าอีกคนนึงล่ะอีกคนนึงเนี่ยหลบหนีไปได้
นายฟีรอสเจ้าของบ้านที่โดนยิงถล่มมา
เขาบอกว่ามั่นใจเลยคนก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มที่
อยู่หน้าโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
เพราะว่าเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
มีเรื่องอยู่แค่กลุ่มเดียวกลุ่มนี้

เขาก็เล่าให้ฟังทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง
มา สี่ห้า ปีแล้วแต่ฝั่งนั้นเขาก็ไม่หยุดตามราวี

นี่ก่อนหน้านะนะสักปีที่แล้ว
เคยเอาอิดมาคว่างใส่บ้านจนเสียหาย
แล้วเคยมายืนฉี่หน้าบ้านด้วย

ผมยอมที่จะไปทำงานที่อื่นเลยไม่อยู่ในพื้นที่แล้ว

ก็มาโดนแบบนี้เลยค่ะ ผมไม่เคยมีปัญหาใคร
ผมมีอยู่กับชุดเดียวคือชุดหน้าโรงพยาบาลชุดยาครับมีชุดเดียวครับเพราะเขาขู่ขู่ฆ่าผมหลายรอบ เจอผมจะยิงท้าผมยิงตัวตัวเงี้ยผมบอกว่าผมผมเอาเวลาผมไปทำงานดีกว่า ผมเองก็บ้านอยู่นี่ผม
ไม่ได้กลับบ้านนะพี่สี่ห้าปีอะผมก็วิ่งอยู่ชลบุรี
ย้ายไปอยู่ชลบุรีสี่ปี ย้ายไปอยู่การกาญจนบุรีปีหนึ่ง

ผมก็เลยว่าผมมาอยู่บ้านได้เดือนเองครับ เดือน เดียว อ๋อมาเพิ่งมาอยู่ บ้านได้ เดือนหนึ่ง
เอาหินมาปลามายืนเยี่ยวหน้าบ้าน
อย่าเอาหินมาปลาด่าผมด่านะผม

มันนับไม่ได้พี่ปีหนึ่งสามสี่
ปัญหาที่เราเคยมีปัญหากับกลุ่ม

เรื่องผู้หญิงครับ นายฟิรอสก็เล่าให้กับนักข่าวฟังนะคะ
แต่คุณผู้ชมเมื่อกี้ที่ดิฉันรายงานว่า
หนึ่งในสองคนร้ายเนี่ยอาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใช่ไหม

เมื่อเช้าเนี่ยแฟนสาวก็มารอรับศพ
แฟนสาวบอกแบบนี้ไม่รู้ด้วยว่าแฟนนุ่มมีปัญหากับใคร

นี่ก็เตรียมรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามนะคะ

ฝั่งนายฟีรอสก็ต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาละค่ะฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วมันมีคนที่ถูกพาดพิง
ว่าเป็นคู่กรณีเนี่ยชื่อว่านายเอ๋
นายเออายุสามสิบเจ็ดปีเขาเคยเป็นเพื่อนของนายฟีรอส

เพราะว่าเขายืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวนายเอ๋เองไม่รู้เรื่องเลยนะคะ

ซ็นต์ครับ ถึงแม้ว่าเราจะเคยมีเรื่องบาดหมางกัน

ผมมีเรื่องกันมาประมาณสี่ห้าปีแล้วครับ

ผมไม่มีส่วนรู้ครับ

บอกว่าผมก็เคยมีปัญหาบาดหมางกับฟีร้อนเรื่องผู้หญิงนั่นแหละ
แล้วก็มีเคยมีการท้าดวนปืนกัน
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ผมไม่รู้เรื่องจริง
ความคืบหน้าเรื่องนี้ผู้กำกับที่สพเสนาเนี่ยบอกว่า
คนก่อเหตุอีกรายหนึ่งที่หนีไป
อยู่ระหว่างการตามตัวมาสอบการก่อเหตุที่แท้จริงค่ะว่ามาจากอะไรนะคะ